คู่นี้ว่าหวานแล้วคู่นี้ก็หวานเหมือนกันนะคะ
สำหรับจ๊ะอาสยามแล้วก็แจ๊คธนพลถึง
ความหวานเนี่ยไม่ได้น้อยกว่าคู่อื่นเลย

ลัดฟ้าไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะคุณ
พอว่างเว้นจากการทัวร์คอนเสิร์ตที่แสนจะแน่นเอียดก็ขอไปพักผ่อนกับเขาบ้าง
เหล่าแฟนคลับได้หายคิดถึงเหมือนกับได้ไปเที่ยวด้วยกัน
งานนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นรูปคู่สองต่อสอง
แต่เท่าที่ดูในไลฟ์ของสาวจ๊ะก็มีหวานใจนี่แหละ
คอยเดินตามอยู่ไม่ห่างเลยนะคุณนะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเจอคุณใบตองหรือเปล่า?
นั่นน่ะสิหรือว่าอาจจะสวนทางกันก็ได้นะ

แต่เอาจริงจ๊ะกับแจ๊คเนี่ยเขาคุยกับผู้ใหญ่แล้วนะ

ว่าข่าวดีก็คงจะมีเร็วนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรออัปเดตเรื่องของแพลนงานวิวาคู่นี้